คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการเมือง

ใกล้จะถึงวันเลือกตั้งเต็มทนแล้วคือ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
แต่ว่าการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตที่ผ่านไปนั้น

แม้ว่ากรกตจะบอกว่าพอใจในภาพรวมของการจัดการเลือกตั้งนะครับ
แต่ว่าอย่างกรณีของการหยิบบัตรเลือกตั้งเกินไปตั้งสิบเจ็ดใบ
หยิบเป็นปึกเลยนะไปกาแล้วก็หย่อนนะฮะที่สมุทรสงคราม
รวมถึงที่จังหวัดต่างอีกนะครับ
ปัญหาใดที่ต้องนำมาเป็นบทเรียน
สำหรับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ ยี่สิบสี่ มีนาคมบ้าง
เราติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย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
หลังเลือกตั้งล่วงหน้าผ่านไป
เราชื่นชมกับ คนที่มาลงมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ล้นหลามเลยครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

ทับใจการตื่นตัวในการเลือกตั้งซึ่งว่างเว้นมานาน
แต่ว่าพอไปดูอีกมุมหนึ่ง
มันมีอะไรหลายอย่างที่คิดว่าถ้าไม่อุดช่องโวไว้ก่อน
แล้วถึงวันเลือกตั้งจริง ปล่อยให้เกิดเรื่องเป็นอย่างนี้ยุ่งแน่นอนครับ
ฉะนั้นหน้าที่ของกรกตจากนี้ ถอดถอดบทเรียนสิครับ
แต่ละจุดแต่ละจุดที่มันเกิดความผิดพลาด

แล้วแก้ปัญหาเสียให้ได้ ก่อนจะถึงวันเลือกตั้งจริง
วันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงนี้
ที่จริงแล้วเนี่ย เราก็เข้าใจการทำงานของกกตนะครับ
หน่วยทั้งหมดเลือกตั้งเนี่ย เก้าหมื่นสามพันสองร้อย หน่วย
หน่วยหนึ่งใช้คนอย่างน้อยก็น่าจะประมาณสักสิบคน
ก็แปลว่าคนที่จะมา มาทำหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้ง
คูหาเลือกตั้งเนี่ยเกือบล้านครับ
คนเหล่านี้ไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาของกรกตครับ
คนเหล่านี้คือคนที่กรกตมีอำนาจ
ไปขอให้เขาส่งมา ประจำหน่วยเลือกตั้ง
บรรดาครูมั่ง ครูอสม หน่วยงานราชการ

กรกตนั่นเป็นเพียงหน่วยประสาน ไม่ใช่เจ้านายเขาโดยตรง
ปัญหาก็คือว่า คุณภาพของคนที่จะมา อยู่ประจำหน่วยนั่นแหละ
สำคัญ ถ้าได้หัวหน้าหน่วยหัวหน้าที่มาประจำคูหา
เป็นคนเอาจริงเอาจัง แล้วคนในทีมเอาจริงเอาจัง
ปัญหาก็ไม่ค่อยเกิด แต่ถ้าได้มา แล้วมาทำกันหล่อๆแหละ
มีปัญหาแน่นอน แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมีโทรศัพท์มือถือเข้ามาเกี่ยวข้อง
พอถึงเวลาขึ้นมาแทนที่จะเอาใจใส่เดี๋ยวก็นั่งเล่นไลน์อ่านไลน์ส่งไลน์
แล้วก่อให้เกิดความวุ่นวายกันอยู่นอกหน่วยก็เคยเกิดขึ้นแล้ว
ในช่วงการเลือกตั้งครั้งก่อนที่ผ่านมาก็เคยสังเกตเห็น
ฉะนั้นสำคัญที่สุดคือคนที่มาเป็นหัวหน้าและลูกทีมของเขานั่นแหละ
อย่างปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไหนนะสมุทรสงคราม
ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่ ไปหยิบบัตรมาในปึก
บัตรน่ะมียี่สิบใบ มีคนใช้ไปแล้วสาม ตัวเองหยิบไปทั้งเล่มเลย

แล้วความมาแตกยังไงรู้ไหมครับ
เพราะการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อกาบัตรแล้วในบัตรแล้วเนี่ย
เอาไปหยอดใส่กล่องไม่ได้นะครับต้องเอามาคืนให้เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เขาเอาใส่ซองและกระบวนการเหล่านั้นเนี่ย
เขาก็เอามาให้ปรายศนีย์จัดส่ง
นี่ถ้าเป็นการเลือกตั้งปกตินะ
เอาไปทั้งสิบเจ็ดใบแล้วกาสิบเจ็ดใบแล้วใส่กล่องเองได้เลยเนี่ย

ก็แปลว่ามีคะแนนผิดปกติขึ้นมา สิบเจ็ดใบ
คนคนเดียวกาได้สิบเจ็ดใบ
แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ จึงหละหลวม
ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็คาดคิดไม่ถึงว่าจะมีคนคว้าไปทั้งเล่ม
เจ้าหน้าที่ก็คงดูไม่ทันอันนี้ก็พอพอเข้าใจได้หรอกครับ
แต่ว่าถ้าเจ้าหน้าที่เอาใจใส่และเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ

ฉะนั้นกรณีนี้สะท้อนอะไรครับ
สะท้อนว่า คน ที่กรกตไปขอให้เขาส่งมา
เนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม

ที่จะทำยังไงให้คนที่รู้ตัวแล้วว่า
ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยประจำคูหาเลือกตั้ง
ต้องมีความพร้อมมากกว่านี้
คนที่เป็นหัวหน้ารับผิดชอบในแต่ละคูหาเลือกตั้ง
ต้องมีความพร้อมมากกว่านี้

การเลือกตั้งคราวนี้เป็นการเลือกตั้งในภาวะพิเศษ
หนึ่งภาวะที่คนตื่นตัวกันมาก
สองภาวะที่คนหวาดภาวะว่า
การเลือกตั้งคราวนี้จะมีการทุจริตกันโกงกัน
โกงช่วยพักไหนโกงช่วยฝ่ายไหนอันนี้ไม่ต้องบอก
ก็พอจะเดาออกว่าคนคิดยังไง
เขาคิดกันทั้งนั้นแหละครับ ว่าการเลือกตั้งคราวนี้จะทุจริตกัน
ฉะนั้น ถ้ากกตไม่เตรียมการรับมือไว้
หลังการเลือกตั้งจะร้องเรียนกันไม่จบ
แล้วพอร้องเรียนกันไม่จบมันเกิดอะไรขึ้นครับ
คราวนี้กรกต มีดาบอาญาสิทธิ์นอกจากให้ใบเหลืองให้เลือกตั้งกันใหม่แล้วเนี่ย
ถ้าร้องเรียนกันเนี่ยนะยังให้ใบส้มด้วย
ใบใดใบส้มเนี่ยคนที่ลงคราวที่แล้วเจอใบส้มลงแข่งใหม่ไม่ได้
ใบเหลืองเนี่ยยังลงแข่งใหม่กันได้
แล้วถ้าเกิดสภาพแบบนี้หลายเขต มันส่งผลอะไรครับ
สภาเปิดไม่ได้ เลือกตั้งแล้วประกาศผลไปแล้วส่วนหนึ่งสภาเปิดไม่ได้
ถ้าการประกาศผลนั้นได้สอสอไม่ถึงเก้าสิบ
ก็แปลว่าถ้าขาดไปสักยี่สิบห้าคนเนี่ย สภาเปิดไม่ได้
ร้องเรียนกันไปร้องเรียนกันมาเลือกตั้งแล้วจัดเลือกตั้งแล้วยังร้องกันต่อจัดเลือกตั้งอีก
อยู่ในสภาวะอย่างนั้นสภาเปิดไม่ได้สภาเป็นศูนยากาศ
เปิดสภาไม่ได้ไม่ว่าเอาการเลือก ตั้งเข้ามาคราวนี้ก็พอรู้ใช่ไหมครับ
ว่าสามเศร้าที่เขากำลังแข่งขันกันทางการเมืองที่จะชิงการนำเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลฟอร์มรัฐบาลก็ดูท่าว่า
มันจะไม่ลงตัวจะเกิดการเดดล็อก สภาก็เปิดไม่ได้ฟอร์มรัฐบาลก็มีปัญหาเกิดสุญญากาศเยอะๆ
อ้าวแล้วมัน แล้วมันจะอะไรจะตามมามันก็เกิดอะไรขึ้นมาได้ทั้งนั้น
ล่วงหน้า ผิดพลาดตรงไหน มันเกิดความบกพร่องขึ้นมาตรงไหน
ไปอุดช่องโหว่ตรงนั้น ขีดเส้นใต้วันนี้ก็ขอดูเรื่อง ของคุณเปรมชัย แล้วเดี๋ยวในเบรกสองเนี่ยจะมีข่าวนี้ตามมา
เมื่อกี้ก็โปรยไปแล้วนะครับว่าสารตัดสินคุณเปรมชัยกับพวก
ทั้งหมดเนี่ยสามข้อ สามข้อหา เรื่องข้อหานั้นไม่ต้องดู
ดูแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเจอเข้าไป
รวมกันแล้วสิบหกเดือนสำหรับคุณเปรมชัย
เดือน นี่เป็นสารชั้นต้น
เขายังมีสิทธิ์อุทธรณ์มีสิทธิ์ยื่นดีกา
แต่ว่าคดีคุณเปรมชัยเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางสังคม
ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนว่า เมื่อมีเรื่องเกิดขึ้นมา
คนในสังคมนี้ ทั่วประเทศมีความรู้สึกเหมือนกันหมด
ว่าเขาอยากเห็นความเป็นธรรมที่เท่าเทียม
เขาทนไม่ได้กับความเหลื่อมล้ำ ทางความยุติธรรม
เขาจึงออกโรงเรียกร้องอะไรกันเยอะแยะไปหมด
ท่านก็ทราบดีว่าหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น
แม้กระทั่ง กระบวนการยุติธรรมเขาจะมีการปฏิรูป
เพราะมีความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม
ขณะนี้เนี่ยกระบวนการ ในการที่จะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของคุณเปรมชัยเนี่ย
เป็นเรื่องหนึ่งที่แสดงถึงความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม
ตามหลังมากับคดีลูกของกระทิงแดงที่ไปฆ่าตำรวจที่เป็นคดีอยู่นั่นน่ะ สอง
เรื่องนี้ปลุกให้สังคมไทยบอกว่า
เฮ้ย เราไม่ยอม ให้สังคมตกอยู่ในสภาพนี้แล้ว
ไม่ยอมให้มีความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมมาทำร้ายจิตใจคนไทย ต่อไปแล้ว
เรื่องของคุณเปรมชัยจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่
วันนี้ ผลออกมาแล้ว คนจะคิดยังไงว่ากันไปเถอะ
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากจะบอกคนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมว่า
นี่จะเป็นคดีสุดท้าย ที่คนให้ความสำคัญมากที่สุด
แล้วใครยังกำแหงทำเรื่องแบบนี้อีกก็จะต้องเจออย่างนี้
เราเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมเปลี่ยนไปแล้ว
เราเชื่อว่าจากนี้ไปความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
มันเป็นหนามยอกใจคนไทยไม่ได้แล้ว
อย่างน้อย คดีลูกกระทิงแดงคดีคุณเปรมชัยกรรณสูตร
จะเป็นบทเรียนและเรื่องนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
ทางกระบวนการยุติธรรมแน่นอนครับคุณน้ำแข็งครับคุณปุ๊กครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
เราต้องติดตามกันฮะกันต่อเรื่องของการยื่นอุทธรณ์หรือไม่ยื่นนะฮะอาจารย์เนาะ
ใช่ ต้องติดติดตามกันต่อครับก็มีอีกสองอีกสองศาล นะครับครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์สุภาพครับ